คนไทยทั้งประเทศก็คงต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ตามล่าฆาตกรโหดฆ่าต่อเนื่องกันหน่อยนะคะ
คือเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นนะคะ
ก่อนหน้านี้ฆ่ามาแล้วห้าศพเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะคะ
มีเพศสัมพันธ์กับเขาเสร็จปุ๊บฆ่าเขาเลย
หลังจากนั้นก็ไปอยู่ในคุกสักประมาณ สิบสี่ ปี
ออกมาจากคุกคือ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
มาก่อเหตุครั้งล่าสุดก็คือ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
คนที่ตกเป็นเหยื่อรายที่หกรายล่าสุด

ชื่อว่านางรัศมีมุลิจันทร์หรือว่าคุณไฟล์อายุห้าสิบเอ็ดปี
เธอถูกนายสมคิดพุ่มพวงฆ่าภายในบ้านพักของตัวเอง
ที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ตอนนี้หลายฝ่ายประชาชนทั้งประเทศ

ร่วมด้วยช่วยกันส่งข้อมูลให้ตำรวจ
ชาวเน็ตชาวโซเชียลก็พยายามที่จะไปช่วยทุกทางแล้วค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้พบข้อมูลล่าสุดมีคนแจ้งเบาะแสมานะคะ
บอกว่าสักประมาณแปดโมงเช้าของวันนี้
มีคนไปเจอบุคคลหน้าคล้ายนายสมคิต
เพราะว่านายสมคิตที่บริเวณใบหน้าของเขา
คิ้วด้านซ้ายเขามีแผลเป็นรอยบาก
เขาบอกว่าไปเจอแถวแยกตลาดโพชัยจังหวัดน้องคาย
แต่งกายคล้ายพระสงฆ์มีรอยบากที่คิ้วโบกรถขณะที่กำลัง
จะไปโรงเรียนบอกว่าไปส่งหลวงพี่หน่อย
หลังจากนั้นก็ไม่รู้เบาะแสนายสมคิด

ทีนี้เราก็พยายามทำกราฟิกเป็นรูปภาพจำลองให้ดูหน่อย
ว่าถ้าเกิดว่านายสมคิดเนี่ยปลอมตัวเป็นพระสงฆ์ นุ่งเหลืองห่มเหลืองจริง
หน้าตาเขาจะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหม อะ อืม น่ะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยคือมีผมอาจจะจำไม่ได้ ค่ะ
ตอนนี้นายสมคิตตามรายงานข่าวคือปลอมตัวบวชเป็นพระโกนหัวเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเกิดว่าเขาโกนหัวหน้าตาของเขาจะประมาณนี้นะคะ
แต่จนถึงตอนนี้ ตำรวจยังไม่สามารถควบคุมตัวมาได้
เพราะฉะนั้นใครรู้เบาะแสรีบแจ้งกับตำรวจนะคะ
ตอนนี้ตำรวจคาดว่านายสมคิดพุ่มพวงคนนี้
ยังอยู่ในโซนจังหวัดขอนแก่นอุดรธานีและหนองคาย
เพราะฉะนั้นทุกพื้นที่ตำรวจเขาตรึงกำลังอย่างเข้มงวดค่ะ
อันนี้คือจุดเกิดเหตุนะคะที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ก็ ตำรวจคาดว่าก็ยังคงวนเวียนอยู่ในสามจังหวัดนี่แหละค่ะ
น้องคาย ขอนแก่น อุดรธานี ทีนี้พลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นตอนนี้ก็ประชุมเครียดเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าพยายามที่จะให้ประชาชน ส่งเบาะแสมาให้
แล้วที่สำคัญน่าสนใจมาก สมคิดตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหากลายเป็นนักโทษ
มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการหลบหนีไปแล้วเพราะอะไร
เพราะสมคิดนะโยนมือถือทิ้งแล้วไม่ใช้มือถือติดต่อญาติเลย
ทำให้ตำรวจเนี่ยตามตัวยากมากเพราะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ในการที่จะไปจับ
จับสัญญาณโทรศัพท์ไงก็ ไม่รู้ว่าสมคิดตอนนี้อยู่ไหน นะคะค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครเห็นแจ้งตำรวจนะคะตำรวจมีการตั้งรางวัลนำจับด้วย ห้าหมื่น บาท
คุณผู้ชมแจ้งไปได้นะคะเบาะแสที่กองกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่
ใช่ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่นะคะ
ชุดสืบสวนสอบสวนของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาค
ก็กระจายกำลังลงแหละลงพื้นที่ตาม พื้นที่ของภาคสี่ขอนแก่นอุดรธานีหนองคาย
ตามล่านายสมคิดพุ่มพวงนะคะ อย่างไรก็ตามใครที่แจ้งเบาะแสนะคะ
บาทแต่ต้องเป็นการแจ้งเบาะแสจนนำมาสู่การจับกลุ่มตัว
พูดถึงเรื่องของผู้เสียชีวิตรายล่าสุดจากฝีมือของนายสมคิด
ก็คือรายที่หกนี้นะคะซึ่งปรากฏอยู่ที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
วันนี้ค่ะที่วัดศรีสว่างนะคะทางครอบครัวเพื่อนบ้านที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของนางรัศมี
เหยื่อรายที่หก เดินทางมาร่วมพิธีชาปนกิจเป็นจำนวนมาก
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ชาวบ้านในพื้นที่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
ซึ่งถือว่าเป็นเหตุสลดจะเกิดขึ้นในชุมชนในหมู่บ้านของตัวเอง
ตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวนายสมคิตฆาตกรได้
นี่ยิ่งทำให้ชาวบ้านในพื้นที่อยู่ด้วยความหวาดระแวง
กลัวว่าจะกลับมาฆ่าคนในหมู่บ้านซ้ำอีก
ขอเจ้าหน้าที่ค่ะจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว
และขอเลยนะครั้งนี้นะไม่อยากให้ออกมารับ
ไม่อยากให้ออกมาฆ่าใครอีกถ้าจับได้
อยากจะให้ประหารสถานเดียวค่ะ
ไปสอบถามครอบครัวนะคะของผู้เสียชีวิต
ไปคุยกับนายสมัยเชือกพรมเป็นอดีตสามีของนางรัศมี
เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะบอกว่าจนถึงตอนนี้
ตัวเองและลูกชายโกรธแค้น
ฆาตกรเป็นอย่างมากที่หลอกอดีตพันรยาให้หลงรัก
แล้วมาฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
ตัวเองขอให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เพราะกลัวว่าถ้าจับกลุ่มตัวไม่ได้จะไปฆ่าคนอื่นอีก
เพราะว่านายสมคิดก่อนหน้านี้ที่เข้าคุกไปเมื่อปี
พฤติกรรมโหดเยี่ยมนะคะเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
คำว่าต่อเนื่องคือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย
เกิดขึ้นในเดือนเดียวเดือนมิถุนายนปีสองพันห้าร้อย

แสดงว่าสัปดาห์ละศพเลยนะคะและหลังจากนี้ถ้าปล่อยไป
เดี๋ยวจะไปฆ่าใครอีกเนี่ยนะคะ
อดีตสามีของผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้
แล้วก็ตั้งคำถามเพิ่มบอกว่านายสมคิตเป็นนักโทษ
ที่เคยผ่านคดีฆ่าคนมาแล้ว

ทำไมถึงออกมาจากคุกได้
ถ้าจับได้เนี่ยผมขอได้ไหม
ประหารชีวิตอย่างเดียวเพราะนายสมคิต
ขออภัยนะคะนายสมคิดมันโหดร้ายเกินมนุษย์ไปแล้ว
นี่คือคำพูดของอดีตสามี
ส่วนการเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตเป็นอย่างไรนะคะ
นายฟ้าใสศรีรักษาพนักงานคุ้มครองสิทธิ
และเสรีภาพพร้อมคณะเป็นตัวแทน

ผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดขอนแก่น

ในกรณีที่ผู้เสียชีวิตจากการกระทำความผิดของผู้อื่น

จะได้รับการเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมตาม
รบตอบแทนผู้เสียหายและค่าตอบแทนและค่าใช้จ่าย
แก่จำเลยในคดีอาญาพศสองพัน
ก็คือจะได้รับเงินช่วยเหลือในทุกส่วน
ทั้งการจัดการศพและอื่นรวมทั้งหมด
ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
โดยผู้ที่ได้รับก็คือทายาทของผู้ตายตอนนี้

ข่าวใหญ่ส่งท้ายปลายปีทีนี้เราไปพูดคุยคนเคยคุก
คนเคยติดคุกอย่างคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ค่ะ
คุณชุวิตให้ข้อมูลที่น่าสนใจ

คุณชูวิทย์บอกว่า
รู้จักกับนายสมคิตที่โรงพยาบาลราชธรรม
ตอนนั้นตัวของคุณชูวิทย์ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยโรงพยาบาลราชธรรม
ส่วนนายสมคิตไม่สบายเข้ามารับการรักษา
คือตอนนั้นคุณชูวิทย์บอกว่าได้มีการพูดคุยกับคุณสมคิต
นายสมคิดเนี่ยนายสมคิดเนี่ยเป็นคนพูดจาดีพูดเก่งอยู่เป็น
เมื่ออยู่ในคุกนายสมคิตทำตามกฎของราชธรรมอย่างเคร่งครัดทุกอย่าง
จนกระทั่งได้เป็นนักโทษชั้นเยี่ยม
ลำดับชั้นของนักโทษเช่นกลางชั้นกลางชั้นดีแล้วก็ดีมาก
แล้วก็ชั้นเยี่ยมได้เป็นชั้นสูงสุดชั้นเยี่ยม
และได้รับการลดโทษจนได้รับการปล่อยตัวในที่สุด
คุณชุวิตให้ความเห็นน่าสนใจค่ะบอกว่ากรณีของนายสมคิต
ควรที่จะต้องแยกเกณฑ์การลดหย่อนโทษออกไป
ไม่ควรใช้เกณฑ์เดียวกับนักโทษรายอื่น
เพราะนักโทษรายอื่นคือเวลาฆ่าคนเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะบันดาลโทษะด้วยอารมณ์ชั่ววูบก็เลยฆ่า
แต่กรณีของนายสมคิดเนี่ย คนอะไร มันมีจิตใจยังไง
ถึงฆ่าคนได้ต่อเนื่องถึงห้าศพแล้วกลายมาเป็นศพที่หก
คุณชูวิทย์บอกว่าไอ้ลักษณะแบบนี้น่าจะมีอาการป่วยทางจิต
ถ้าเกิดว่าปล่อยออกมาสู่สังคมก็จะเป็นภัย
ก็จะมาก่อเหตุซ้ำอีกฟังเสียงคุณชูวิทย์กันหน่อยค่ะ
แต่ที่ผมนำเสนอเนี่ยคือไม่ควรจะปล่อยมันออกมาเลย
เพราะไม่ว่ามันจะมันจะแก่สักเท่าไหร่นะครับตราบใดที่มันยังมีกำลังวางชา
มันก็จิตมันมันเหมือนในสมองมันมีเสียงสั่ง
หรือมันเป็นโรคจิตที่ว่ามันต้องกระทำ
แม้ว่าคนไหนจะทำดีกว่ามันแค่ไหนมันก็ต้องกระทำ

คือมึงต้องตายในคุกจริงๆอะ
เรื่องนี้คนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ
ผู้นำของประเทศพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านก็ออกมานะคะสั่งกำชับให้กระทรวงยุติธรรม
ตระหนักเรื่องของการลดโทษให้กับนักโทษที่ทำผิดซ้ำซาก
หามาตรการที่เหมาะสมให้กับนักโทษ
ที่ได้รับการอภัยโทษปล่อยตัว
ส่วนเรื่องของการลดโทษผ่อนผันต้องมีการทบทวนกันใหม่ทั้งหมด
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเดิม
วันนี้ต้องมีการบูรณาการปรับกันใหม่ให้ทันกับยุคทันกับสมัย

เนื่องจากว่าการปรับลดหย่อนโทษของนักโทษมันเป็นกฎหมายลูก
กฎหมายใหญ่ก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูล
ถ้าเกิดว่าไปแก้กฎหมายลูกต้องไม่ไปขัดกับกฎหมายใหญ่
กฎหมายรัฐธรรมนูลด้วยเพราะนายกบอกว่า
ตอนนี้มีคนกำลังจับตาอยู่ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ

วันนี้ผมสั่งการไปแล้วให้หามาตรการที่เหมาะสม
ทั้งในเรื่องของการลดหย่อนการอะไรต่างเหล่านี้ต้องไปพินาใหม่ทั้งหมด
เพราะมันเป็นเรื่องเดิมกฎกติกาเดิมที่มีกันอยู่
วันนี้เราต้องปรับให้สอดคล้องกับรูปแบบในปัจจุบัน
คดีอุกชะกันจะทำยังไง การลดโทษอะไรต่าง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูด้วยนะในเรื่องของรัฐมนูล
ในเรื่องของกฎหมายกระบวนวิธรรมของโลก
เขาก็เขาก็จ้องจับตาตรงนี้อยู่เหมือนกัน

นอกจากจะไปดูเรื่องของข้อกฎหมายมีการปรับแก้ข้อกฎหมายใหม่แล้วเนี่ย
ไปดูเรื่องของการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในราชธรรมด้วย

คือตามที่อธิบดีกรมราชธรรมบอกมาบอกว่า
มีการหละหลวมเรื่องของการดูประวัติของคนที่เข้าไปในคุก
แล้วออกมาเรื่องของการลดหย่อนโทษ
ลักษณะการกระทำแบบนี้เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
คุณหละหลวมหรือเปล่าปล่อยให้นักโทษ
ที่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า
มาฆ่าคนเป็นผักปลาว่าเล่นแบบนี้
และยังออกมาเป็นภัยสังคมต่อเนื่องได้อีกเนี่ยนะคะ
มาย้อนคดีนี้กันหน่อยให้คุณผู้ชมดูนะคะ
คือเหตุการณ์นี้ย้ำว่าเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ช่วงเดือนมิถุนายน
จากการตรวจสอบข้อมูลคดีเก่า
มีทั้งหมด ห้า คดีด้วยกันเพราะว่าฆ่าไป ห้า ศพ
ทราบว่าหลังจากถูกจับกลุ่มนายสมคิดคนนี้เปิดปากรับสารภาพ
คือช่วงที่มีการสืบสวนสอบสวนเขาเปิดปากรับสารภาพนะ
ว่าลงมือสังหารเหยื่อทั้งหมด
ทำไปเพราะบันดาลโทษะเพราะเหยื่อทุกคน
จะขอค่าตัวเพิ่มหลังจากที่ร่วมหลับนอนกัน
ถามว่าคำรับสารภาพแบบนี้ตำรวจไม่เชื่อค่ะ
เชื่อในคำให้การเพราะว่าจากการสอบพยานหลักฐาน
พบว่านายสมคิดวางแผนมาเป็นอย่างดี
จงใจฆ่าเหยื่อเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์และก่อเหตุติดต่อกัน
เห็นว่าตำรวจจับกลุ่มตัวไม่ได้ก็เลยก่อเหตุซ้ำสัปดาห์ละหนึ่งคน
จนมาจนมุมกับเหยื่อรายสุดท้ายที่มีชื่อว่านางสาวสมปอง
สิ่งที่จนมุนคือภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่พาเหยื่อโดนเข้าเดินเข้าโรงแรม
คดีนี้นายสมคิดนะคะพนักงานสอบสวนก็แยกฟ้อง
แบบต่างกรรมต่างวาระเพราะว่ามีห้าคดีด้วยกันนะคะ

ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าพฤติกรรมลงมือฆ่าของนายสมคิต
กระทำกับเหยื่อทุกรายด้วยวิธีการเดียวกัน
คือการฆ่ารัดคอจากนั้นมัดศพ
และจะลงมือเลือกเอาเฉพาะเหยื่อที่เป็นหญิงที่รับงานบริการ

และมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแทบทุกครั้งเลย
ที่นายสมคิดขึ้นศาลตอนที่ขึ้นศาลพลิกลิ้นค่ะ
ปฏิเสธต่อหน้าบันลังคือในช่วงของการสอบสวน
เขารับสารภาพทำไปบันดาลโทษะ
แต่พอขึ้นศาลเท่านั้นแหละปฏิเสธต่อหน้าบันลังเลย

เพราะว่าเคยเป็นสายคดียาเสพติดให้กับตำรวจ
แล้วหลังเนี่ยมันเลิกเป็นตำรวจกลั่นแกล้ง
แต่สารพิจารณาตามพยานหลักฐานนะคะ
เห็นว่านายสมคิดมีความผิดจริงดิ้นไม่หลุด
ลงโทษตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
นี่คือการย้อนรอยนะคะการตัดสินของศาลการ
ช่วงของการพิจารณาคดีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กับ ห้า คดีของนายสมคิดค่ะ
จากคดีถือว่าเป็นคดีเขย่าขวัญและนายสมคิดกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องในปี สี่แปด นี้นะคะ
ถูกตำรวจจับกลุ่มเข้าคุกไป
นายสมคิดใช้เวลาชดใช้กรรมในเรือนจำ สิบสี่ ปีพ้นโทษออกมา สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้า
กระทั่งชื่อของนายสมคิตกลับมาเขย่าขวัญอีกครั้ง
เพราะเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมล่าสุดคือฆาตกรรมนางสาวรัศมีในอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตำรวจตั้งข้อสังเกตพฤติการการลงมือก่อเหตุของรายนี้คือย้อนกลับไป
ตำรวจคิดแบบนี้นะย้อนกลับไปเอ๊ะทำไมมันคล้ายกับเหยื่อห้าศพที่นายสมคิด
ฆาตกรชื่อว่านายสมคิตเคยทำ
ก็เลยนำมาสู่การที่สืบสวนสอบสวนและไปทราบว่าฆาตกรรายนี้คือนายสมคิดค่ะ
ตามประวัตินายสมคิดนะคะเป็นเด็กกำพร้าเติบโตมากับลุงเขยชอบลักเล็กขโมยน้อยตั้งแต่เด็กแล้วแหละ
ถูกไล่ออกจากโรงเรียนเรียนจบแค่ปสองเท่านั้นนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะไปตรวจสอบกับพันตำรวจเอกนรัตน์เสวตนันค่ะเสวตนัน
เป็นอธิบดีกรมราชธรรมนะคะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของนายสมคิดในช่วงที่ถูกจำคุก
ยอมรับว่านายสมคิดถูกศาลพิพากษาประหารชีวิตในคดีฆ่าข่มขืนหลายศพ
ได้รับโทษจำคุกนาน สิบสี่ ปี พ้นโทษจากเรือนจำ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสอง
แต่นายสมคิดเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม ได้รับการลดวันต้องโทษและลดโทษตามกระบวนการทางกฎหมาย
เมื่อนายสมคิดออกไปก่อเหตุซ้ำตนในฐานะอธิบดีกรมราชทัณฑ์ขอยอมรับว่า
เป็นความผิดเป็นความบกพร่องในกระบวนการกลั่นกรองเพื่อลดโทษ
โดยกรมราชธรรมขอแสดงความรับผิดชอบเพื่อหลังจากนี้ไปนะคะจะมีการปรับปรุงแก้ไข
และพร้อมจะให้เบาะแสข้อมูลกับตำรวจอย่างใกล้ชิดเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวนายสมคิดมาดำเนินคดีข้อนี้แหละ
เป็นสิ่งที่สังคมถามว่า ถ้าโหดขนาดนี้ถ้าโหดเหี้ยมขนาดนี้เข้าคุกไปขนาดนี้ออกมาได้ยังไง
อธิบดีกรมราชธรรมท่านยอมรับว่าท่านบกพร่องเอง
เรื่องของการกลั่นกลองนักโทษที่ได้รับการลดหย่อนโทษ

ทีนี้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูกันหน่อย
ตอนนี้จนถึงวินาทีที่เราอ่านข่าว
สมคิดพุ่มพวงยังไม่ถูกตำรวจ
ตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มได้ ใช่

เราให้น้ำหนักให้เวลากับข่าวนี้

แล้วเราเองก็ใช้ชีวิตกันแบบหวาดเสียวนะคะ

เพราะว่าล่าสุดมีคนบอกว่าเห็นสมคิดเนี่ย
ไปดูน้องที่เต้นเชียร์ลีดเดอร์ นุ่งสั้น เออ
ไปนั่งดูน้องแล้วก็นั่งจิบเบียร์ด้วย

จะไปก่อเหตุลักษณะพฤติกรรมแบบนี้กับใครอีก
คือตอนนี้คนที่อยู่ในอุดรหนองคายขอนแก่นโอ้โห

ใช่พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดู
คดีดังของนายสมคิตฆาตกรโหดต่อเนื่องกันหน่อยนะคะ
คดีแรกของนายสมคิต
ก่อเหตุวันที่ สามสิบ มกราคม สองพัน
ฆ่านางสาววารุณีพิมพบุตรนักร้องคาเฟ่
ฆ่าตายในสภาพถูกมัด
แล้วก็กดน้ำเสียชีวิตภายในห้องพัก
ของโรงแรมในตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองมุกดาหาร
โดยเหยื่อถูกปลดทรัพย์ไปเกลี้ยงเลยค่ะ
และในวันที่สี่มิถุนายนนะคะนายสมคิด ก่อเหตุเพิ่มเติม
ก็คือการฆ่านางสาวผ่องพันธ์ทรัพย์ชัย
หมอนวดแผนโบราณเสียชีวิตในโรงแรมพื้นที่
ตำบลสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
คือข้ามจังหวัดเลยคุณภาคข้ามภาคด้วย
มุกดาหารมาที่ลำปางนะคะ
วิธีการคือบีบคอจนตายคามือ
ใช่ค่ะ สมคิดพุ่มพวงเนี่ยพื้นเพเป็นคนจังหวัดตรังนะคะ
คุณผู้ชมมาดูคดีที่สามกันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด เดือนเดียวกันก็คือมิถุนายน สองพันห้าร้อย
สมคิดพุ่มพวงไปก่อเหตุฆ่านางพัชรีอมตะนิรันดร์นักร้องคาเฟ่
โดยการรัดคอด้วยสายไฟ แล้วตายในห้องพักของโรงแรม
ชื่อดังของตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรังนะคะ
จากพื้นที่เมืองตรังไปก่อเหตุอีกหนึ่งพื้นที่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบแปดมิถุนายน
มาเจ็ดวันเท่านั้นเองคุณฆ่าศพต่อไปเลย
คดีนี้เป็นการฆาตกรรมนางสาวพรตะวันปังขบุตร
เป็นหมอนวดสาววิธีการคือกดน้ำ
จนเสียชีวิตภายในโรงแรมพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
จาก สิบแปด มิถุนายน สามวันเท่านั้นค่ะ
มิถุนายนปีเดียวกัน
สมคิดไปฆ่านางสาวสมปองพิมพรพิรมอายุยี่สิบห้าปี
เป็นหมอนวดแผนโบราณที่ตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
พอ สมคิดหลอกให้หมอนวดร่วมหลับนอน
หลังจากนั้นก็บีบคอเธอขาดอากาศหายใจแล้วก็ปลดทรัพย์
หลบหนีไปนะคะสุดท้ายสมคิดก็จนมุมตำรวจกองปราบ
นี่เป็นคดีสุดท้ายหลังจากที่ก่อเหตุมาต่อเนื่อง

อิสรภาพนะคะถูกจองจำในห้องขัง

ล่าสุดก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบห้า ธันวาคมปีนี้ค่ะ
ไปฆ่านางสาวรัศมีมุลีจันทร์หรือว่าคุณไฟล์
คนล่าสุดนะคะอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นแม่บ้านของโรงแรมถูกฆ่าตายในบ้านอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
สภาพศพก็คือถูกพันด้วยเทปใสแล้วก็สายไฟ
นี่คือผลงานอันโหดร้ายของสมคิดพุ่มพวงค่ะ
จะสังเกตว่าคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
หนึ่งในคดีเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบุรียรำนะคะ
ทำให้ตอนนี้เองค่ะตำรวจในพื้นที่บุรีรำคุมเข้มความปลอดภัยและเฝ้าระวังบุคคล
ต้องสงสัยให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งนะคะ
พื้นที่เน้นเลยพื้นที่ภาคอีสานตอนนี้ละกันนะคะ
ใครที่เห็นบุคคลในลักษณะนี้
ขออภัยนะคะห่มผ้าเหลืองแบบนี้ก็คือเป็นการปลอมตัวของนายสมคิดพุ่มพวงนะคะ
คือให้ดูตอนนี้เพราะว่าเป็นภาพสมมุติที่เราสมมุติขึ้นมา
ถ้าเขาปลอมตัวเป็นพระเพราะข้อมูลล่าสุดบอกว่ามีคนเห็นคนลักษณะหน้าตาเหมือนนายสมคิดเลย
ส่วนที่บุรีรำอย่างที่บอกไปเป็นอีกหนึ่งพื้นที่
ที่นายสมคิตเคยไปก่อเหตุก็คือเหยื่อคนที่ห้าเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจหวาดระแวงเช่นเดียวกัน
และเฝ้าระวังบุคคลต้องสงสัยอย่างเข้มงวด
เรื่องนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกรุธพลนวรัฐ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรบุรีรัมย์สั่งการให้ตำรวจสังกัด สามสิบสี่ โรงพัก
พร้อมด้วยหน่วยปฏิบัติการพิเศษและกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัด
เพิ่มมาตรการคุมเข้มความปลอดภัย
เฝ้าระวังบุคคลต้องสงสัยหลังจากที่นายสมคิด
ซึ่งเป็นฆาตกรต่อเนื่องพ้นโทษออกมาแล้วแล้วก็มาก่อเหตุล่าสุดในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ค่ะให้ประชาชนประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ใครพบบุคคลต้องสงสัยตามที่ภาพเผยแพร่ในหลายสื่อนะคะ
ถ้าเห็นแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง กดง่ายๆเลยค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่ง โทรได้ทันที
โดย ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ
นายสมคิดผู้ต้องหาเคยลวงนางสาวสมปอง
พิมพรพิรมอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นหมอนวดแผนโบราณ
มาพักในแมนชั่นแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองบุรีรำ
ร่วมหลับนอนและบีบคอเหยื่อจนเสียชีวิตและปลดเอาทรัพย์หลบหนีไป
เนี่ยค่ะผู้เสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยนะคะ
ขณะนั้นพันธุ์ตำรวจเอกอดุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรบุรีรัมย์
ดำรงตำแหน่งสารวัตรสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรบุรีรัมย์
ร่วมกับตำรวจกองบังคับการปราบรามแกะรอยคนร้ายจากภาพกล้องวงจรปิด
และเบอร์โทรศัพท์บนที่นอนสามารถจับกลุ่มตัวนายสมคิดได้
ใช้เวลาคลี่คลายคดีค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่เชื่อว่านายสมคิตจะไม่ย้อนกลับมาก่อเหตุที่บุรีรำ
เพราะเป็นนักฆ่าพเนจรไม่มีความแค้นหรือมีคนที่มีความผูกพันในจังหวัดบุรีรำ
นี่เป็นความคิดเห็นของตำรวจที่ทำคดีนี้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ

ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ประชาสัมพันธ์นะให้ทุกพื้นที่เนี่ยทราบรูปนะตำหนิรูปพรรณคนร้ายนะครับ
แล้วก็เขาเคยถูกจับได้ที่ในพื้นที่ของบุรีรัมย์นะผมเชื่อว่าเขาคงไม่กลับมานะครับ
เพราะว่าตำรวจบุรีรัมย์เป็นคนตามจับก็ได้หลังจากฆ่าต่อเนื่องมันเป็นรายที่หกแล้วนะ
ก็แจ้งมาทางตำรวจได้นะครับเราก็จะ ดำเนินการนะครับจับกลุ่มตัว
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับแม่ค้าขายส้มตำหน้าแมนชั่น
ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดเกิดเหตุก็คือพื้นที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
ชื่อว่านางสำเนียงกลืนไทยสงฆ์
บอกว่ามาขายส้มตำที่หน้าแมนชั่นนี้ประมาณหนึ่งปี
ที่ผ่านมามีลูกค้าเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก็สอบถามอยู่บ่อยครั้ง
หลังคนร้ายพ้นโทษออกมาแล้วแล้วมาก่อเหตุซ้ำ

นั่นเป็นความคิดเห็นของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดบุรียรำเป็นหนึ่ง
ในจุดที่นายสมคิตเคยไปฆ่าคนเนี่ยนะคะอีกหนึ่งพื้นที่ที่จังหวัดลำปางค่ะ

สอบถามไปพูดคุยเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าหลังจากที่ทราบว่านายสมคิต
ผู้ต้องหาคดีฆ่าต่อเนื่องพ้นโทษออกมาจากเรือนจำ
มาก่อเหตุซ้ำอีกพื้นที่ล่าสุดคือที่ขอนแก่น
สร้างความตกใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากค่ะ
ซึ่งนายสมคิดเคยก่อเหตุฆ่าบีบคอนางสาวผ่องพันธ์ทรัพย์ชัยหรือว่าเปิ้ล
หมอนวดโรงขออภัยนะคะหมอนวดแผนโบราณที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ลำปาง
นายเอค่ะเป็นนามสมมุตินะคะอายุหกสิบหกปีเปิด
เผยว่าขณะเกิดเหตุตอนนั้นตัวเองทำหน้าที่เป็นคนดูแลอพาร์ตเมนต์ที่นางสาวผ่องพันธ์
ซึ่งเป็นเหยื่ออาศัยอยู่
ก่อนหน้าเกิดเหตุนายสมคิดผู้ต้องหา
ทำทีมาหาหมอนวดแผนโบราณคนนี้ซึ่งเป็นเหยื่อ
เพื่อจะให้ตามไปนวดที่โรงแรมแห่งหนึ่งในลำปาง
แล้วก็เห็นว่าตกลงราคากันวันนั้น สามพัน บาท
กระทั่งเหยื่อก็คือนางสาวผ่องพันธ์มาถูกฆ่าบีบคอจนเสียชีวิต
สร้อยคอทองคำแหวนทองคำสร้อยข้อมือทองคำก็หายไป
นี่คือภาพของผู้เสียชีวิตที่พื้นที่ลำปางนะคะก็คือนางสาวผ่องพันธ์
หลังเขาทราบข่าวว่านายสมคิดพ้นโทษออกมา
แล้วมาก่อเหตุซ้ำอีกตกใจเป็นอย่างมากค่ะ
ทั้งนี้นะคะอยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก็คือการประหารชีวิตเพราะถือว่านายสมคิดตอนนี้
ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายต่อสังคมไปแล้ว
เพราะขนาดออกมาจากคุกยังไม่สำนึก

วิธีการค่อนข้างโหดร้ายค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้น
สำหรับฆาตกรโหดที่ไปตระเวนฆ่าคน
หลายพื้นที่หลายจังหวัดแล้วก็ฆ่าต่อเนื่อง

วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ไปพูดคุยกับหนึ่งในเหยื่อของสมคิต
ไปที่บ้านเกิดของเหยื่อของสมคิด

บ้านโพนสวรรค์ตำบลสะไคร
อำเภอสะไครจังหวัดน้องคาย
ไปพูดคุยกับนายกองศรีแหม่งปัง
อายุ เจ็ดสิบห้า ปีเป็นบิดา
เป็นคุณพ่อของนางสาวพรตะวันปังขบุตร

คุณพ่อก็คือนายกองศรีเล่าบอกว่า
หลังจากที่เห็นข่าวนายสมคิดพ้นโทษออกมาแล้ว
แล้วก็ยังไปก่อเหตุฆ่าคนอื่นซ้ำอีก
ก็รู้สึกแปลกใจนะอดรนทนไม่ไหวที่จะตั้งคำถาม
ว่าทำไมผู้ต้องหาคดีสำคัญรายนี้

เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัว
นายสมคิดพุ่มพวงมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
พร้อมกับเรียกร้องโทษคือประหารชีวิตเท่านั้น
เพราะว่านายสมคิดพฤติกรรมโหดร้ายมาก
ถึงแม้ว่าลูกสาวจะเป็นลูกเลี้ยงคุณพ่อบอกนะคะ
แต่เขาก็เลี้ยงดูปูเสือมาตั้งแต่สามขวบ
ด้วยรักและผูกพันเหมือนลูกแท้
ลูกสาวคนที่ถูกฆ่าตายเป็นคนดีไปทำงานเป็นหมอนวด
ก็ส่งเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวซึ่งถือว่าเป็นเสาหลักของบ้านด้วยนี่นะคะ
รูปของลูกสาวของคุณพ่อกองศรีนะคะเนี่ยค่ะที่เป็นหนึ่งในเหยื่อของสมคิด
หลังจากที่ ลูกสาวแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว
คุณพ่อบอกว่าลูกสาวก็ยังส่งเงินมาส่งเสียให้กับพ่อแม่เหมือนเดิม
หลังจากนั้นก่อนเกิดเหตุค่ะลูกสาวก็ยังเคยพานายสมคิดมาที่หมู่บ้าน
แล้วก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนสนิทฟังว่านายสมคิต
เดี๋ยวจะพาไปโอนที่ที่จังหวัดอุดรธานี
แต่สุดท้ายไอ้การที่บอกว่าโอนที่กลายเป็นการลวงไปฆ่า
ด้วยการจับศีรษะกดน้ำจนกระทั่งลูกสาวของคุณพ่อเสียชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมคือตามรายงานข่าวเนี่ย
ตอนนี้สมคิดวนเวียนและป้วนเปี้ยนอยู่ที่พื้นที่จังหวัดหนองคายนะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปดูที่บริเวณด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาว

กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจเข้มบริเวณเข้าออก
บริเวณด่านชายแดนตรวจค้นยานพาหนะทุกคัน
ดูสิสมคิดคนเดียวพากันเดือดร้อนไปหมดเลยค่ะ
เพื่อสกัดจับนายสมคิดที่คาดว่าอาจจะหลบหนีออกนอกประเทศหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้สายข่าวต่างโดยเฉพาะตามแนวชายแดน

ใช่ค่ะย้ำนะคะว่าเขาตอนนี้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยน่าจะปลอมเป็นพระ
และถ้าปลอมเป็นพระแล้วสภาพจะเป็นแบบนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้
ป้วนเปี้ยนอยู่ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย
คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดหนองคายช่วยเป็นหูเป็นตาหน่อยนะ
ไม่ว่าจะเป็นถ้าแจ้งเข้ามาแล้วจะได้เงินรางวัลนำจับห้าหมื่นบาท
อะไรก็ตามอันนี้เป็นผลพลอยได้เฉย
แต่อยากให้นึกถึงการช่วยสังคมเพราะคนนี้เป็นภัยสังคมนะคะ